นอกจากความปลอดภัยของประชาชนอย่างเราแล้วเนี่ย
ความปลอดภัยของพวกเขาเองก็สำคัญนะคะ

กลับดึกอาจจะสู้งานหนัก

เป็นคนที่เขาขับรถแล้วเขาหลับใน
รถเนี่ยพุ่งไปชนป้ายที่ตั้งว่าเป็นด่านตรวจนะคะ
เกือบจะชนตำรวจจนเสียชีวิตไปด้วยแล้วนะคะ

แล้วป้ายก็เห็นชัดใหญ่เลยทีเดียว
ตำรวจก็อยู่ตรงนั้นเนี่ยเห็นกันเลย

คือลักษณะเนี่ยเหมือนจะหลับในนะคะ

เพราะว่าตำรวจก็อยู่หลังป้าย
เดียวมากที่กองอยู่ตรงนั้นใช่ตำรวจไหมคะใช่ค่ะนั่นแหละค่ะ
ป้ายเตือนระวังด่านตรวจของตำรวจสภเมืองลีงอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
อย่างที่บอกว่าตำรวจนายนี้เนี่ยเขากำลังเดินข้ามถนนไปที่เกาะกลางพอดีใช่ไหม

แล้วก็เนี่ย รถที่วิ่งมาเนี่ยเสยเข้าไปเต็มๆเลยค่ะ โอ้โห
เพราะดีที่ชนแค่ป้ายค่ะ

เขาก็กระโดดหลบไปได้อย่างเฉียดฉิวเสี้ยววินาทีชีวิตจริง

ตำรวจโทเอกรินกองบุตรค่ะ
ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยที่ข้อเท้าเพราะว่าป้ายกระเด็นไปโดน
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลก็โทรศัพท์ไปสอบถาม

กฤษณสุวรรณสารวัตรใหญ่โรงพักเมืองลิงนะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นวานนี้
ตรวจสอบไปแล้วเพราะว่าคนขับรถเนี่ย

จังหวัดระยองค่ะตั้งใจจะกลับไปบ้าน

เพราะดีที่ตำรวจบาดเจ็บเล็กน้อย
ก็เลยอยากจะขอฝากเตือนไปยังผู้ใช้รถ

และที่สำคัญเมาไม่ขับขับไม่โทร
เพื่อความปลอดภัยบนท้องถนนค่ะ